มาดูกิจกรรมจากการตัดผมที่จังหวัดเชียงใหม่
เขามีมาตลอดเลยนะ ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมการตัดผม เขามีอาสาสมัครนะ

ในหัวเดียวกัน เพราะว่าสำหรับคนที่ชอบเปลี่ยนทรงผมบ่อย
มีโปรโมชั่นใช่ค่ะส่วนค่าตัดนี่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
จากนั้นทางร้านก็จะนัดแล้วก็เตือนลูกค้าผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์
ของนายคุณวุฒิพุทธเจริญนะคะอยู่ในอำเภอเมืองเชียงใหม่เลย
ก่อนหน้านี้เจ้าตัวไปเรียนตัดผมมาจากสถาบันชื่อดังหลายสำนัก
ก่อนที่จะตกแต่งห้องแถวของตัวเองเป็นร้านตัดผม
ราคาค่าบริการในหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัดได้สามครั้ง ครับ
ก็ครั้งละห้าสิบบาทเองสิตี เฉลี่ยแล้วโอ้โหถูกนะ ครับ ใช่ ถูกค่ะ
ส่วนลูกค้าทั่วไปที่ไม่ค่อยมีเวลามาแต่งผมตัดผมบ่อยๆ
ทางร้านก็จะมีบริการเพียงท่านละหนึ่งร้อยบาท
ส่วนราคานักเรียน สี่สิบถึงหกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าคอนเซ็ปต์ดังกล่าวมีแนวคิดเริ่มมาจาก
ผู้ชายกลุ่มที่ไม่ชอบตัดผมให้สั้นเกินไป
ซึ่งหลังจากตัดผมเสร็จใหม่กว่าทรงผมจะเข้าทรง
ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์
หลังจากนั้นหนึ่งเดือนผมก็จะเริ่มยาวละ

เล็มนิดหน่อยเองแล้วแป๊บนึงมันก็ยาวเหมือนเดิม

จะบอกว่าหนึ่งเดือนนี่ต้องมาเก็บส่งนะจ๊ะ
จึงมีแนวคิดที่จะเปิดร้านแต่งผมในลักษณะที่มีการดูแลทรงผม

ซึ่งหากลูกค้าที่ตัดผมไปแล้วไม่พอใจอยากจะเปลี่ยนทรง

เพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่ได้ตัดผมเฉลี่ยเดือนละหนึ่งครั้ง
แต่จริงแล้วผมนี่ยาวทุกสัปดาห์นะคะ
ก็จะต้องเก็บทรงเพื่อความหล่อกันทุกสัปดาห์ค่ะ
โดยจะนัดแล้วก็เตือนลูกค้าผ่านไลน์
แล้วก็บันทึกข้อมูลของลูกค้าแต่ละคน
พร้อมกับรูปทรงผมที่ตัดครั้งล่าสุดด้วย

ผ่านไปสิบวันส่งข้อความเตือนลูกค้า
จนครบโปรโมชั่นตามเดือนนั้นทุกสิบวัน
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณชาริฟเอ็มวัฒนา
ลูกค้าก็บอกว่าตัดสินใจเป็นลูกค้าร้านนี้เลย
เพราะว่าชอบคอนเซ็ปต์ร้านแก้ทรงได้ราคาไม่แพง
จ่าย ร้อยห้าสิบ บาทมีคนดูแลทรงผมให้ตลอดทั้งเดือนเลย
ดีจังเลยน่าจะมีโปรโมชั่นอื่นด้วยนะคุณ
สิบครั้ง สมมุติสระสิบแถมสอง

มีใช่ไหมสระสิบครั้งแถมสองครั้งสระให้ฟรีนะฮะนะครับ